ผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยเลื่อนออกไปแล้วก็จะทำ ไม่อย่างนี้ต้องไปถามคนที่เขาจะออกกฎหมายนะฮะผม เรากกต เป็นผู้ปฏิบัตินะกฎหมายออกมาไงเราก็ต้องปฏิบัติตาม ไม่มี
แนวโน้มแนวโน้มก็ยังไม่มีเรื่องขึ้นมาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยยังไม่ทำอะไรสักอย่าง ก็เลือกตั้งก็คือเลือกตั้ง
มื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ถึงวันไหนก็ทำวันนั้นกำหนดกำหนดไปแล้วไม่ใช่เหรอ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เหลือเวลาอีกเจ็ดเดือนเท่านั้นนะครับ

แต่ว่ายิ่งใกล้วันเข้ามา
มีเรื่องอะไรแปลกเกิดขึ้นเยอะครับ
จนกลายมาเป็นคำถามที่ตั้งขึ้นมาว่า
มันจริงหรือเปล่า จริงหรือไม่
เช่นถามว่าจริงหรือไม่
ที่สนช ส่วนหนึ่ง สามสิบหก คน
เข้าชื่อกันยื่นประธานสนช.
เพื่อจะขอแก้ กฎหมายหรือพรบเลือกตั้ง
ที่อ้างว่าควรจะให้เป็นกรกตชุดใหม่

กรกตชุดเก่าไม่ควรจะดำเนินการทิ้งไว้
แต่ว่ากรกตเขาก็ชี้แจงแจกแจงว่า
ถ้าเขาไม่ทำอะไรทิ้งไว้เนี่ย
ถึงเวลามันจะไม่ทันกรอบเวลา
เขาจำเป็นจะต้องดำเนินการทำทิ้งเอาไว้
เพราะขั้นตอนต่างมันมีเยอะ
ถึงแม้จะมีการอธิบายอย่างนี้
ก็ยังมีความพยายามจะเดินหน้าที่จะแก้ต่อ
จึงถามว่านี่จริงหรือไม่
ออกไปจากกุมภาหกสองเพราะแน่นอนครับ
ถ้ายื่นแก้ดูตามกรอบเวลา
ดูตามขั้นตอนดูตามกรอบเวลา
เอามานั่งไล่กันดูไม่มีทางเลยที่จะเลือกได้กุมภาหกสอง
ถึงแม้นายกรัฐมนตรีจะมีท่าทีบอกว่า
ถึงแก้ก็ไม่กระทบรถแมพ แต่ไม่มีหลักไม่มีการ ที่จะยืนยันหลักประกันได้หรอก
แล้วยิ่งนายกบอกว่า เลือกตั้งก็คือเลือกตั้ง เมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้นอ้าว
อันนี้ก็เลยตั้งคำถามกันอย่างที่ว่านี่แหละว่าจริงหรือเปล่า
ที่สนชดำเนินการเรื่องนี้เพราะต้องการจะให้การเลือกตั้งยืดออกไป
แล้วก็ยืดออกไปเนี่ย เพื่ออะไรล่ะครับ
เพื่อให้ตัวเองได้อยู่ในตำแหน่งกินเงินเดือนต่อ
แล้วก็พูดกันถึงว่า คนที่เข้าชื่ออย่างนี้จะมีบำเน็ตรางวัล
อาจจะกลับมาเป็นสวต่อรอบหน้า
มีนักวิชาการคนหนึ่งที่ ตั้งคำถามเรื่องนี้ชัดเจนมาก
ชื่ออาจารย์วีรศักดิ์เครือเทพ
เป็นอาจารย์จากจุฬา อาจารย์วีรศักดิ์บอกว่า
หลังจากรัฐบาลและคอสชมาตั้งรัฐบาลบริหารประเทศมาสี่ปี
คะแนนนิยมลดลงทุกมิติ
ถ้าหากเลือกตั้งเร็วก็จะพ่ายแพ้ ต่อคะแนนนิยมของฝ่ายตรงกันข้าม
การเคลื่อนไหวของสนช ประเด็นนี้เพื่อรองรับการประวิงเวลา
เลื่อนการเลือกตั้งออกไปนี่ จริงหรือเปล่า
ถัดมาถามว่าจริงหรือเปล่า
ที่เขาวิเคราะห์วิจารณ์กันว่า
การกระทำคราวนี้เพื่อให้เข้าตาสนช.
แล้วจะนำไปสู่บำเน็ตรางวัล

สวคราวหน้าอันนี้อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่

แล้วก็คำถามข้อต่อมา

ประธานกรกต ท่านออกโรงสวนเรื่องนี้
เพราะท่านมองเห็นความไม่ปกติ
ประธานกรกตคนนี้ชื่อคุณสุภาชัยสมเจริญ

เป็นประธานกรกตที่พูดน้อย

ศรีสุธิยากรอยู่เนี่ย

ประธานกรกต พูดดุดันมากกว่า

ถ้าสนชจะมาโทษว่า
ระเบียบไม่รอบครอบไม่รัดกลุ่ม

โดยเฉพาะพรปว่าด้วยกรกต.

เป็นการออกกฎหมายที่ขัดต่อหลักนิติธรรม ขัดต่อหลักนิติรัฐ ขัดต่อหลักนิติประเพณี
ขาดความเสมอภาคไม่เท่าเทียมกับพรบฉบับอื่น
แล้วท่านก็ทิ้งหมัดเข้ามุมด้วยประโยคที่ว่า
สนชก็รู้อยู่แก่ใจ ไม่อยากฟื้นฝอยหาตะเข็บ
นี่ โอ้โหคำพูดของประธานกตต มีเสียงซีดซาดตามมาเยอะครับ
อย่าลืมนะครับว่า ท่านประธานกกตเนี่ยท่านมาจากแวดวงตุลาการ
ฉะนั้นท่านที่กล่าวหากันกล่าวหาพูดถึงสนชแบบนี้
ต้องถามว่ามีอะไรที่น่าละอายไปมากกว่านี้ไหมครับ

นอกจากประธานกกตแล้วยังมีเสียงติงมาจาก อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์
ตอบคำถามนักข่าววันก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของใครล่ะ
เป็นเรื่องของกรกตเขา สนชไม่ควรจะไปยุ่งเรื่องของคนอื่น
เนี่ยอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น
ไอ้คำว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเนี่ย
ภาษาไทยโบราณมีคำสั้นอยู่คำเดียว แต่ว่าไม่สะดวกที่จะออกอากาศ
เอาเป็นว่าพอรู้กันนะว่าคำนั้นคืออะไรอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่น
นักการเมืองหลายค่ายก็ออกมา พูดถึงเรื่องนี้ใกล้เคียงกันครับ
คุณอภิษฎเวชาชีวะ บอกว่าออกกฎหมายเองยังไม่ทันได้ใช้แล้วจะมาแก้ซะเอง
เออแล้วมันมันเรื่องอะไรกัน มีอีก คุณ อัธวิทย์ คุณอัธวิทย์สุพรรณภักดีเนี่ย
ก็พูดวันก่อน บอกว่า ถ้าแก้พรบกระทบต่อการ สรรหา ผู้ตรวจการ
การเลือกตั้ง และดูกรอบเวลาแล้ว การเลือกตั้งจะยืดไปถึงปลายปีหกสอง นี่
คุณอรรถวิทย์ว่านะ ครูหยุยสนชเองแท้ๆ ก็ให้ความเห็นว่า
ถ้าจะต้องแก้ไม่มีทางเลยที่จะทันกุมภาหกสอง
ไม่มีทางทำไม่ทัน ฉะนั้น ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครับ
เป็นเรื่องที่ชวนให้สงสัยว่า มันจริงหรือเปล่ากับที่เขากล่าวหา
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ยิ่งถ้าไปดูโครงสร้างที่เสนอให้แก้
ว่าคนที่จะมาเป็นกรรมการสัญหาผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยมีใครครับ
มีประธานเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ส่วนกรรมการเนี่ยประกอบไปด้วย
หัวหน้าผู้พิพากษาจังหวัด ประกอบไปด้วยหัวหน้าสำนักงานอัยการจังหวัด
ประกอบไปด้วยผู้บังคับการตำรวจภูทรประกอบไปด้วยประธานหอการค้า
หัวหน้าผู้พิพากษาจังหวัด กับหัวหน้าสำนักงานอัยการจังหวัด
มีคนตั้งคำถามว่าไปดึงท่านมาเกี่ยวข้อง
เข้ามาใกล้ชิดกับเรื่องการเมืองทำไม
ฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่

ยิ่งใกล้โลดแมพวันเลือกตั้ง
ทำไมจึงมีคำถามที่คนให้สงสัยอะไรตั้งเยอะแยะ
ก็ สรุปก็คือว่า สนช อย่าชักใบให้เรือเสียเลยครับ
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองวันนี้แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ